คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
เหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปก่อเหตุ
ฆ่าพ่อค้าขายกระเพาะปลาจนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตรอกเขียงหมูซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์สี่เนี่ยนะคะ
คือมีคนเห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่าในจุ้ย
แต่เขาเรียกว่าองค์ชายจุ้ย

เป็นฉายาเหมือนกับว่าในจุ้ยคนนี้ครอบครัวเคยมีฐานะดี
แต่สุดท้ายฐานะไม่ดีเลยเหมือนกับมีฉายาว่าเคยเป็นองค์ชาย

นี่ค่ะภรรยาของผู้ตายนะคะนางนิตยาลีตระกูลอายุสี่สิบ
ร้องไห้อยู่ข้างศพสามี คนเห็นแล้วแบบโอ้โหสงสารจับใจเลยนะคะ
สามีที่เสียชีวิตก็คือนายเวียรศักดิ์ทองมากหรือต้นอายุสามสิบเก้าปี
เป็นพ่อค้าขายกระเพาะปลาค่ะถูกแทงด้วยมีดที่หน้าอกหนึ่งแผล
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงอะค่ะคุณผู้ชมตอนแรกในต้นยังรู้สึกตัวนะคะ
ยังไม่ได้เสียชีวิต นั่งพิงกำแพงแต่เริ่มหายใจติดขัดแล้ว
แล้วก็ล้มฟุบไปเลยนี่ค่ะเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายในต้นก็เสียชีวิตนะคะนี่ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่พยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่พยายามปั๊มหัวใจ ช่วยไว้ได้ไม่ทันจริง
คนเห็นเหตุการณ์ยืนยันค่ะว่าผู้ก่อเหตุคือในจุ้ย
นายภูมิพัฒน์พาธีรัฐอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าเนี่ยนะคะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าในจุ้ยเนี่ยเขามีฉายาว่าองค์ชายจุ้ย
จุ้ยลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นคนทุ่มท้วมผิวขาว
นี่ค่ะตามภาพเลยนะคะมีรอยสักตามตัวเต็มเลย
ที่แขนสองข้างก็มีรอยสักนะคะ
ลักษณะคือชอบเดินถืออาวุธ
แล้วก็เดินกลางเดินบ่นพึ่มพำพึ่มพำคนเดียว

ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เจอมีดปลายแหลมยาวประมาณสิบนิ้วด้วยนะคะ

แล้วก็มีไม้ตะพดยาวสามฟุตก็ตกอยู่
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ นี่ค่ะ คือวันนี้เราให้คุณณัฐพงษ์
สันเทียทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

ก็คือที่หน้าบ้านเลขที่หนึ่งสามหกนะคะ รอยเลือดยังเต็มอยู่เลย
รอยเลือดที่พื้นที่กำแพงนะคะ แต่เขาก็ทำความสะอาดไปบ้างแล้วบางส่วน
เพื่อนบ้านของในต้นค่ะเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตนายมนูอึ้งสมบูรณ์อายุสี่สิบ
คนนี้เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเมื่อคืนเดินออกไปในตรอกพอดี
มีคนวิ่งมาบอกว่าในต้นถูกแทง นายมนูบอกเขาก็รีบออกไปดู
เห็นกับตาเลยค่ะในต้นเนี่ยนอนกับพื้นหายใจรวยริน
ก็พยายามจะเข้าไปช่วยตอนนั้นในต้นยังมีสติ
ก็เลยจับให้ลุกขึ้นนั่งพิงกำแพงนะคะแต่เลือดเต็มตัวเลย
ในต้นบอกว่าตอนที่คุยอยู่กับเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
กำลังหันหลังเอามือเท้าขอบหน้าต่างเพื่อยืนดูทีวี
ในจุ้ยผู้ก่อเหตุวิ่งมาล็อกคอ มาล็อกคอในต้น
แล้วเอามีดแทงไปที่หน้าอกหนึ่งครั้ง
ตอนแรกเนี่ยนะคะในต้นยังพอพูดได้นะในต้นก็หันไปพูดกับในจุ้ยว่า
มาแทงเขาทำไมแต่พูดหยาบหน่อยนะมาแทงเขาทำไม นี่
นี่ค่ะลักษณะการก่อเหตุเป็นแบบนี้
สักพักหนึ่งชกต่อยกันต่อ แต่ในต้นเนี่ยล้มลง
เพราะว่าถูกแทงแล้วไงถูกแทงแล้วโดนต่อยอีก
ส่วนในจุ้ยคนก่อเหตุก็วิ่งหนีไปนะคะ
ท้ายตรอกออกไปทางถนนเรียบทางรถไฟ
ก็ระยะทางประมาณสักสามร้อยเมตรได้
แต่ปัญหาคือตัวในจุ้ยผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ทุกคนในชุมชนบอกว่านิสัยแบบชอบถือไม้ตะพด
ชอบถืออาวุธชอบถือมีดแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ในชุมชนตรงนั้น
นะคะ จังหวะยืนอยู่หน้าบ้านหันหลัง
แต่เขาว่าคนคนตายเขาลุกขึ้นสู้นะก็เกิดการประทะกันต่อยกัน
แล้วเขาก็ล้มลงเลยพอนั้นเขาก็วิ่งหนีออกไปเลย

ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนี้นะคะ
ชาวบ้านคนนี้เขารู้จักกับในจุ้ยผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ

เล่าให้ฟังว่าในจุ้ยคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นคนหัวร้อนขี้หงุดหงิดโผงผางไม่ยอมใคร
ชอบทำตัวเหมือนเป็นขาใหญ่คุมตรอกค่ะ
นี่คือในจุ้ยเห็นรอยสักไหมคะเต็มแขนเลย

แล้วเดินแบบกลางคุมตรอกเนี่ยนะถืออาวุธด้วยเดินไปเดินมาบ่อย
คือชาวบ้านที่เขาอยู่ในตรอกตรงนี้เนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณสักสองสามวัน
เห็นในจุ้ยคนนี้เมาค่ะแล้วก็เปิดเพลงดัง
พูดจาโวยวายเดินไปแถวหน้าบ้านของในต้นผู้เสียชีวิต
ในต้นเขาไม่พอใจเขาก็เลยเดินไปว่าในจุ้ยกลายเป็นทะเลาะกัน
ในต้นตบหน้าในจุ้ยไปทีหนึ่งแล้วชาวบ้านก็มาช่วยจับแยกออกจากกัน
ตอนนั้นในจุ้ยพูดทิ้งท้ายเอาไว้นะคะบอกว่าฝากไว้ก่อน
วันนี้ไม่สบาย หายดีเมื่อไหร่จะมาฆ่าให้ตาย
ฝากทิ้งท้ายไว้แบบนี้ก่อนที่จะไปฆ่าเขาจริง
ค่ะนี่ค่ะ คำขู่แบบนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าก็คิดว่าแค่ขู่
ไม่มีใครคิดว่าในจุ้ยจะมาก่อเหตุฆ่าในต้นจริงนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าในจุ้ยหรือองค์ชายจุ้ยคนนี้เนี่ยนะ
หนีไปอยู่ไหนปกติก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอยู่แล้ว
จุ้ยชอบไปนอนอยู่ใต้สะพานลอยบ้างที่สถานีรถไฟบ้างอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนอยู่ในชุมชนชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่เริ่มมีปัญหาก็เพราะว่าในจุ้ยเริ่มติดยา
ติดยาบ้าติดเหล้าขาวนิสัยเปลี่ยนเลยนะคะ
ส่วนที่มาของฉายาองค์ชัยจุ้ยก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคร่าว
คือก่อนหน้านี้ในจุ้ยเป็นคนมีฐานะครอบครัวมีสตังค์ค่ะ

แต่พอพ่อของในจุ้ยเสียชีวิตครอบครัวก็แยกย้ายกันไป
คนก็เลยเหมือนกับเรียกกันแซวติดปากว่าองค์ชายจุ้ย
แต่นิสัยของจุ้ยเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ
หลังจากติดยาเมาเหล้าแล้วก็เนี่ยกลายเป็นมีปัญหาอยู่ในชุมชนนี้ค่ะ
ก็เคยมีแผลบาดหมางกันนิดหน่อยนะ
แต่ผมไม่รู้นะเคยได้ข่าวมาว่า
เขาทะเลาะอะไรกันเนี่ยในซอยบ้านของคนตายเนี่ยนะ
เขาก็เคยโดนคนตายเนี่ยตบหน้าไป
แต่เขาสู้ไม่ได้บอกว่ากูไม่สบายเดี๋ยวกูหายก่อน

ก็มีไม้เท้ากับมีด
วันวันที่เกิดเหตุน่ะ
เขาก็แห่ผมทำท่าทางใส่ผมเหมือนกัน
แต่ว่าผมกับเพื่อนครับเพื่อนรุ่นพี่นะ
แต่ว่าช่างเขาแล้วเขาผมไม่รู้ก็เขาไปฆ่าคนตายเนี่ย
ตั้งแต่เด็กแล้วคนคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน
จริงคนคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน
ส่วนทางฝั่งครอบครัวของในต้นผู้เสียชีวิตนะคะ

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อนำร่างกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดโพธินิมิตรสถิตมหาศรีมารามค่ะ
บรรยากาศแน่นอนนะคะไม่มีใครไม่เสียใจค่ะ
เพราะไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันแบบนี้
นางนิตยาภรรยาของในต้นเล่าบอกว่า
เมื่อคืนเธอกับสามีแล้วก็ลูกเนี่ย
ยังนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่เลย
พอทานข้าวเสร็จสามีกับลูกคนโตก็ออกไปนั่งล้างจานหน้าบ้าน

สักพักหนึ่งสามีก็เดินไปหาคนในตรอก

อยู่ลูกคนโตวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยบอกว่า
พ่อโดนแทงเธอก็ตกใจนะคะ
นักข่าวเราก็ถามว่าอ้าวแล้วในต้นออกไปทำอะไร
บอกไปหาคนในตรอกเห็นว่านั่งล้างจานอยู่หน้าบ้าน
ก็บอกว่าเอาเงินไปให้ลุงข้างบ้าน
พูดถึงอุปนิสัยในต้นเนี่ยก็เป็นคนร่าเริง

เป็นพ่อค้าขายกระเพาะปลาอยู่ที่ถนนเข้าสารนะคะ
วันไหนที่ไม่ได้ออกไปขายก็จะอยู่บ้านกับลูก
ส่วนเธอก็ไปทำงานเช้ากลับมาก็มืดหน่อย
แต่เธอมั่นใจว่าสามีเธอไม่ใช่คนหาเรื่องใครก่อนแน่

ก็จะคุยเคลียร์ให้มันจบตรงนั้นเลย
ส่วนตัวของในจุ้ยผู้เกาะเหตุ

เพราะอย่างที่บอกพฤติกรรมชอบเดินกลางอยู่ในซอย
ถืออาวุธถือมีดทำเป็นเบ่งทำให้คนอื่นเขาหวาดกลัว
ถามว่าเคยมีเรื่องกันไหมบอกไม่เคยมี

เขาชอบสำรวจเสียงดังเวลากลางคืนยามวิการ

แล้วแฟนเราเหมือนเอาไปห้ามไปปรามเขาอย่างนี้ว่า
เสียงดังนะคนก็ต้องทำงานตอนเช้า

แต่คำคำที่เขาพูดว่ากูจะแทงกูต้องแทงคนนี้เออ
บางทีเราเคยผ่านเคยได้ยินผ่านหูบ้างแต่คือ

เพราะว่าเขาเองก็มีคู่กรณีหลายคน
แล้วคือปกติแฟนเราก็ไม่ค่อยได้สูงสิงอะไรกับเขาเลย

คือพยายามจะหายใจเพื่อจะพูดกับเรา

มันทำอะไรมันทำอะไรไม่ถูกเลยพูดตรง

ในเมื่อแบบคุณไม่เคยมีปากเสียงของเรา
แล้วอยู่ดีคุณมาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไร

ฝากไปถึงญาติของในต้นที่อยู่จังหวัดอุดรธานีด้วย

ได้ยี่สิบปีแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อยาดเลย
ก็ไม่อยากที่จะให้การเสียชีวิตของในต้น
เหมือนกับคนรายญาติครอบครัวญาติมิตรเนี่ย

ค่ะทีนี้ค่ะเราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะ
ว่าตอนนี้ในจุ้ยหรือองค์ชัยจุ้ยผู้ก่อเหตุ
อยู่ที่ไหนหน้าตาเป็นแบบนี้
ตำรวจสนบางยี่เรือบอกว่า
เพราะตอนนี้ตำรวจบอกเลยว่าในจุ้ยน่ากลัวนะคะ
เพราะว่าที่หลบหนีไปเนี่ยเหมือนกับเขาชอบพกอาวุธด้วย
มีม่งมีมีดมีอะไรติดตัวอยู่ตลอด
ก็เลยกลัวว่าไม่รู้ในจุ้ยจะไปก่อเหตุทำร้ายใครอีกหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจสนบางยี่เรือรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
ชื่อจริงของในจุ้ยก็คือนายภูมิพัฒน์พาธีรัฐ

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

ก่อนหน้านี้ในจุ้ยเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเดี๋ยวหลังจากนี้ในจุ้ย
ก็จะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้ว ก็ จะไปอยู่ในคุกนั่นก็ คือ
จากองค์ชายจุ้ยสงสัยจะเปลี่ยนเป็นนักโทษจุ้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ